ไปดูการลงณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเมตตามหานิยมกันหน่อย
คลิปนี้ถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียลในติ๊กต๊อกนะคะ
ครับ คนเห็นแล้วแชร์กันเยอะเอาลองไปดูทำไมเขาแชร์กันเยอะขนาดนี้ค่ะ
มุมะมูมาลามือมานะมามิมาเอหิปัสสิโกสุวะโภคะโกราชาสุวรรณวันนังมหานุทริการคันติอิติปิติอิติ เอหิเอหิเอหิมะมะมามามานิมามาเอหิเอหิเอหิมหากูนี่ กินเลยนะอันนั้นกินเลย ร่างกายมันจะได้เป็นทองเดี๋ยวกูเสก เดี๋ยวกูเสกให้เป็นทอง
ทั้งหน้าแบบนี้เลยค่ะและที่ลิ้นด้วยค่ะ
นี่ลงยันลิ้นเลยนะ ใช่ค่ะเอ๊ะเราเคยเล่าข่าวคล้ายแบบนี้ไปแล้วนะพี่อุ๋ยจำได้ไหม
แต่ไม่ไม่ถึงลิ้นนะอันนั้นคือทั้งหน้า ทั้งหน้าแบบ อันนั้นทั้งหน้า
คล้ายกันแบบนี้นี่ค่ะก็เป็นเพื่อความเป็นสิริมงคล
เมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยแชร์อยู่ในติ๊กต๊อกนะคะ
นักข่าวของเราก็ไปหาจนเจอว่าสถานที่ในคลิปเนี้ยที่ไหน ครับ
อยู่ใจกลางเมืองที่หัดใหญ่นะคะที่สงขลาค่ะเขาเปิดเป็นสถาบันสอนสักคิ้ว
ชื่อบางกอกคิ้วสวย เราถามเจ้าของสถาบันนางสาวนัชชาอายุสี่สิบสอง อ่า
เธอบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญอาจารย์หน่องคนในคลิปอะ ครับ
มาเรียนการสักลายมือเศรษฐีที่ร้าน ก็เลยคุยกัน อืม
อาจารย์หน่องเล่าให้ฟังว่าก็เปิดรับศักยันต์ลงนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองด้วย
ครับ คุณนัชชาก็เลยบอกว่าเออบังเอิญว่าลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้าน
เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีค้าขายไม่ได้ ครับ
อยากจะลงนะหน้าทอง ก็เลยติดต่ออาจารย์หน่องให้ อ่า

อ่า สำหรับคนที่ทำลูกค้าเขาเป็นลูกค้าของพี่ลูกค้าสักคิ้วสักปากสักลายมือคือเขาจะมาทำความงามที่นี่
คือทั้งสองคุณตาอะไรอย่างนี้คือจะเป็นลูกค้าประจำของพี่

บอกว่าเออนี่พี่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ
เขาก็อยากแบบเออเสริมตรงนี้เขาไปดูตรงนี้มาอะไรอย่างนี้
เขาเหมือนเขาศึกษาอยู่แล้วในด้านนี้
พี่ก็เลยทักไปว่าเออนี่มีมีอาจารย์ตรงนี้นะที่พี่รู้จักเขาทำ
ทำด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็คุยกันเอง
ว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยเขาเป็นเป็นความชอบเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ก็คือระหว่างสองคนเขา เขาคุยกันเองเขาเชื่อกันเอง
เจ้าของสถาบันบอกว่าอาจารย์หน่องกับคนที่ขอทำหน้าทอง
เขาคุยกันเองตกลงกันเองแต่แค่มาขอใช้สถานที่
ครับเพราะว่าเชื่อมั่นในความปลอดภัย
ความสะอาดอะไรแบบเนี้ยค่ะการทำพิธีไม่ได้ศักดิ์อะไรนะคะ
ก็ใช้แค่ทองคำเปลวแผ่นทองมาติดใบหน้าติดลิ้น
เขาบอกว่ากินได้ที่แปะลิ้นอะ ก็ท่องคาถาก็เสร็จพิธี
ก็ไม่คิดว่าคลิปที่แชร์ออกไปคนจะสนใจขนาดนี้นะคะ
ที่อาจารย์ปูบอกให้กินเข้าไปเลยเนี่ยนะ ใช่ค่ะกินเข้าไป
เลยเขาบอกกินได้ค่ะนางสาวนัชชาบอกว่าสถาบันสักคิ้วของเธอก็มีใบอนุญาตอย่างถูกต้อง
อุปกรณ์ถูกสุขลักษณะการสอนก็มีคนเชี่ยวชาญที่คอยควบคุมทุกขั้นตอน
นักข่าวก็เลยงั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันขอถามอาจารย์หน่องด้วยก็แล้วกัน
ก็โทรศัพท์ไปถามนะคะแต่อาจารย์หน่องปฏิเสธให้เข้าพบบอกว่าช่วงนี้โควิดสิบเก้าอะเนาะ
ของงดพบกันทุกกรณีขอกักตัวเอาไว้ก่อน เราถามอาจารย์ออสค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของทองคำเปลวอะค่ะว่าตกลงมันกินได้ จริงเปล่าอะเคสของ
แปดลิ้นขนาดนั้นอะเดี๋ยวลองฟังอาจารย์ออสดูนะคะ
ก็คือเกรดที่รับประทานได้นะครับก็จะเป็น อีกเกรดหนึ่งนะครับ
แล้วก็ ทองคำที่มีความบริสุทธิ์น้อยลงเนี่ย
ก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้ภายนอกเนี่ยนะครับ
แต่ว่าถ้าใช้ภายในนะมาลงสาริกาลิ้นทอง นะครับอ่า
ตรงนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงนิดหนึ่งในเรื่องของสารปนเปื้อน
สารปนเปื้อนที่ว่าก็จะเช่นพวกเชื้อโรคนะครับอ่า
หรืออ่าสารเคมีอื่นอื่นอ่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ทีมข่าวก็เลยถามไปที่กองสาธารณสุขเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็เพิ่งจะทราบเรื่องเดี๋ยวจะไปตรวจสอบให้
ว่าปลอดภัยหรือเปล่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือทองคำเปลวเวลาเขาไปทำอาหงอาหารทำขนมอันนั้นทานได้
ถ้าเป็นทองแปะทั่วไปมาแปะหรือแล้วกินเข้าไปเผลออันตรายอะไรอย่างนี้นะ นะคะ